คราวนี้พาคุณผู้ชมไปกินกุ้ยช่ายกันก่อน
เพราะเมื่อวานนี้เราเกริ่นเอาไว้แล้ว
คุณติดค้างเอาไว้ค่ะกุ้ยช่ายค่ะ

กุ้ยช่าเจ้านี้นะคะมีสูตรมานานกว่าเจ็ดสิบปี
สูตรเด็ดเคล็ดลับแบบนี้ได้แต่ใดมา

ที่บ้านเล็กที่หกทับสิบห้าหมู่สอง
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
บอกพี่กัดให้เป๊ะเลยจะได้ไปหากันถูกนะคะ

ไปเจอนางบุญล้อมศรีไตรรัฐ
หรือที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่าเจ๊ควร

เจ๊ควรร้านขนมกุ้ยช่ายนี่แหละค่ะ

คงความดั้งเดิมเอาไว้อย่างเหนียวแน่นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการใช้แป้ง

ทำไส้ก็เป็นไส้สูตรเดิมกว่าเจ็ดสิบปี

ฟืนเป็นเชื้อเพลิงเพราะจะทำให้มีความหอมมากขึ้น
เพราะว่าร้านอื่นตอนนี้เขาใช้เตาแก๊สกันแล้วค่ะ
ควรบอกนะว่าเคล็ดลับในการทำกุยช่ายเนี่ย
ก็คือต้องทำเวลากลางคืนเท่านั้น
เพราะว่าเช้ามาก็จะได้สดใหม่
ทำกันแบบใช้เวลานานคือเขาทำตั้งแต่สองทุ่มนะ
เสร็จตีหนึ่งแล้วก็เอาไปขายที่ตลาดสดศรีราชาทุกวัน
ถูกต้องก็ทำตั้งแต่กระบวนการนวดแป้งผสมแป้งผัดไส้ต่างนานาเนี่ยนะคะ
ไปคุยกับลูกค้าดีกว่ารสชาติเป็นยังไงถูกปากหรือเปล่า
รู้สึกว่าอร่อยดีครับเพราะว่าแป้ง ไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมาก
กำลังดีครับไส้ก็เยอะ น้ำจิ้มก็กำลังดีครับ
อร่อยเปรี้ยวหวานครับ นี่พี่เขาเป็นลูกค้าประจำนะ
มาซื้อทุกวันเลยนะใครอยากจะไปพิสูจน์ความอร่อยด้วยตัวเองค่ะ
ไปได้ที่ร้านกุยช่ายเจ๊ขวนขายตั้งแต่ตีห้า
จนหมดส่วนใหญ่ก็จะประมาณสิบเอ็ดโมงก็หมดแล้วนะคะ
อยู่ที่ตลาดศรีราชาจังหวัดชนบุรี อืม
ควรนะไปหาเจ๊ควรกันได้เลยครับโอ้โหขนมกุ้ยช่ายนี่ก็เป็นขนมที่
น้องใบตองเขาชอบทานนะทานเคี้ยวตุ้ย
แล้วเวลายิ้มฟันเขียวเลยครับ นึกว่างานพืชสวนโลกมาหมดเลย
ส่วนกุ้ยช่าย แต่กินแล้วอร่อย ก็มีทั้งแบบนึ่งแล้วก็เอาไปทอดต่อ
คนชอบกรอบนะก็ทานน้อยทานบ่อย ครับ